คุณผู้ชมครับที่จังหวัดพิสุนุโลกมันมีเหตุการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้น
แต่ชาวบ้านเชื่อว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เหนือธรรมชาติ
มันมีเหตุการณ์แผ่นดินแยกเข้าไปในใต้ถุนบ้านของชาวบ้าน
ชาวบ้านก็บอกว่ามันคือธรณีพิโรธ
มันจะเกิดเป็นรางร้ายอะไรขึ้นมาหรือเปล่า
ก็เลยทำพิธีขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขาอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าจริงแล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไร
มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
เรื่องของแผ่นดินยุบแผ่นดินแยกตามรอยเลื่อนต่างหรือเปล่า
อะไรแบบนี้แต่ชาวบ้านเขาก็แบบเนี่ยตกใจกันเนี่ยดูสิฮะ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดมันซุดแล้วบ้านพังทำไงนะ

ลึกด้วยนะครับนะฮะนายทีมรัฐสิทธิ์วงวานนะฮะ
เป็นผอทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพิสุนุโลกนะฮะ

หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเนี่ยนะ

มันมีพื้นแผ่นดินแยกเป็นแนวยาวเลยครับ
บริเวณใต้ถุนบ้านแล้วก็รอบบ้านหลังหนึ่ง
ครอบคลุมพื้นที่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่ห้า
ในตำบลวังน้ำคูอำเภอเมืองจังหวัดพิสุนุโลก

ลึกเท่าไหร่มันเริ่มตรงไหนจบตรงไหน
นะจากการไปสอบถามนางน้ำอบเปรมกาดอายุหกสิบสองปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็บอกว่า
คืนวันที่สิบสามเมษายนมันมีฝนตกหนัก
เรียกได้ว่าเป็นการตกหนักที่สุดในรอบปีที่เคยเจอมา
มีเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าเต็มไปหมดทั้งคืนทีเดียว
แล้วก็มีลมกันโชคแรงจนตอนเช้าฝนหยุดมาดูเอ๊ะมันมีเสียง
มันมีอะไรเสียหายบ้างมันมีฝนตกหนักขนาดนั้น
โอ้โหเขาบอกว่าตกใจตัวสั่นเลย
ทำไมมันเกิดเป็นรอยแยกของดินเป็นทางยาวมากขนาดนี้
สักยี่สิบเมตรได้ตั้งแต่หน้าบ้านลอดใต้ถุนบ้านทะลุออกไปหลังบ้านอีกทีนึง
กว้างมากเลยนะฮะสามสิบถึงห้าสิบเซนติเมตรนะฮะแต่ละรอย
ความเชื่อส่วนตัวเขาบอกว่าอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ตามความเชื่อของผู้เท่าผู้แก่เขาบอกว่า กลัวทำอะไรไม่ถูก
มันคือแม่ธรณีพิโรธทำให้เกิดแผ่นดินแยกขึ้นมา
เท่าคนแก่เขาบอกว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเป็นลางคุณผู้ชม
ต้องจุดทูบบอกกล่าว
ไหว้ผีสางเทวดาไหว้วิญญาณบรรพบุรุษแม่พระธรณี
สิ่งใดที่ตนทำครอบครัวทำล่วงเกินผิดพลาดไป
ขอเข้ามาขออภัยอยากได้อะไรมาเข้าฝันแล้วกัน
แล้วก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงมากไปกว่านี้
ใจเลยทำไมมันเป็นอย่างนี้โอ้โหหน้าบ้านก็เป็นตรงนี้ก็เป็นหน้ากระดายก็เป็น โอ้ใจหายหมดอะ แล้วคนโบราณโบราณเขาคิดกันยังไงแบบ เขาก็คิดเนี่ยคิดว่า เป็นอะไรอะมันจะเหมือน แผ่นดินมันจะไหวอะไรอย่างนี้ไง เราก็นึกไปถึงไง
ธรณีโกรธอะไรเราหรือเปล่าก็จุดทูปบอก
เขา ว่าขออยู่ขอทำกินเนอะอยู่อาศัยที่นี่

ก็ฝันไปว่าจะยังไงอะไรใส่บาทให้เขามั่งอะไรมั่งเนอะ จริงมันขาดอย่างหนึ่งคุณ เลขที่บ้าน มันต้องเสี่ยงกันหน่อย อะไรคะ นั่นไง
ถ้าแผ่นดินแยกต้องเสี่ยงกับเลขที่บ้านเผื่อจะมีโชค
เผื่อแม่ธรณีมาบอกว่าเอาเอาลองดูซิ

คุณผู้ชมนะฮะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติในช่วงภัยแรงนะฮะ
รอยแยกนี้มันเป็นช่องทางน้ำลักษณะคือน้ำใต้ดินมันไหลไปไง
ไหลผ่านไปยังแม่น้ำน่านซึ่งอยู่ใกล้เคียงมันทำให้ดินมันซ้อร่องไป
เมื่อนำไม้ยาวแหยดลงไปที่รอยแยกเนี่ยมันก็ลึกแค่ประมาณสักเมตรหนึ่งมันก็สุดแล้วอะ
ดังนั้นไม่ใช่รอยแยกของเปลือกโลกที่มันจะเกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหว
มันเป็นเพียงชั้นดินบนผิวดินมันแยกเท่านั้นนะ

ทำหนังสือไปถึงสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตหนึ่ง
มาตรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ชาวบ้านสบายใจ

แล้วมันก็ซ้อดินไปมันก็ไหลไปตามน้ำไป